คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
คือมีคนขึ้นเขาไปเพื่อจะไปขุดมัน
ปรากฏว่าได้กลิ่นเหม็นอะไร
มองไปมองมาเดินตามหาโอ้โหไปพบซากศพครับ
ตกใจวิ่งหนีเลยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปดูนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่ไปเก็บศพก่อนนะ
และที่สำคัญต้องไปดูพื้นที่ว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้น

กำลังมีการคาดการณ์ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย

จนเสียชีวิตอยู่คาป่าตรงนี้หลายวันจนศพนะคุณนะ

นี่ฮะหลังรับแจ้งตำรวจภูทรบ้านบึงพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
บริเวณชายเขาพื้นที่บ้านหินหมู่สอง
ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ

ห่างจากถนนใหญ่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร
พบรอยเท้าของช้างจำนวนมาก
บริเวณใต้ต้นข่อยก็พบศพของนายทองใบ
กุมารเชิดอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
เสียชีวิตในสภาพสวมกางเกงขายาวสีดำ

คลุมทับด้วยเสื้อเชิดรายสก๊อตอีกชั้นหนึ่ง
นอนตะแคงแต่สภาพนะคุณนะคือเน่าเปื่อยแล้วนะครับ
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาเกินสองสัปดาห์แล้ว

พบเส้นผมหลุดร่วงกระจายเต็มพื้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญ
ก็เรื่องของกระป๋องกาวสีส้มตกอยู่
และที่พื้นมีรอยลักษณะเหมือนเท้าช้าง
ห่างจากตัวศพประมาณสามเมตรครับ
ชนะสูตรเบื้องต้นคือผลเพิ่งออกมาคุณ
พบว่าอวัยวะหลายส่วนถูกทำลายเสียหาย
จากการเน่าเปื่อยนะอันนี้ในเบื้องต้น
แล้วก็ต้องนำส่งสถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งเพราะอะไร
เพราะต้องชันสูตรสิว่าถูกช้างเหยียบตายหรือเปล่า
ทีนี้ครับเราไปถามคนที่พบศพคนแรก
ก็เป็นคนที่ขึ้นไปขุดมันนี่แหละฮะ
นายสุนทรสืบสุนทรเขายังตกอกตกใจอยู่เลย
เขาบอกว่ามารับจ้างขุดมันกับนายจ้างบริเวณเชิงเขาด้านล่าง
เขาก็เดินเข้าป่าเพื่อทำธุระส่วนตัว
ปรากฏว่ามันกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรเหม็นนะครับ
มองไปมองมาเดินไปเดินมาเอ้า
เจอร่างร่างหนึ่งคุณเหมือนเขาหันหน้ามามองเลย
โอ้โหพี่สุนทรบอกตกใจสุดขีดผมวิ่งก่อนแล้ว
หล่อนอะ ผมวิ่งก่อนเลยนะฮะเพราะรู้ว่าเป็นศพของคนเนี่ยนะฮะ

กลิ่นเหม็นผมว่าอะไรผมก็มาดูตรงนี้แล้วก็
นึกว่าเขาฝังเด็กเนอะ พอจะเดินไปอีกไปเห็นกอง
ผมเลยไปมองดูคนผมก็วิ่งเลย
ไปมองดูเอ้าคนผมก็วิ่งขึ้นโน่น

ที่ลงพื้นที่ไปดูจุดพบศพเนี่ยนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตะบลหนองไผ่แก้วเนี่ยนะครับ
บอกว่าบริเวณตรงนี้คือมันเป็นเส้นทางเดินของช้างป่า
ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาก็มีช้างป่าเดินมาหาอาหารกินกัน

ช้างมันจะอยู่บนป่าแบบนี้บนเขาแบบนี้
และช่วงเย็นมันจะลงไปที่แอ่งน้ำ
เพราะแต่ก่อนผู้ใหญ่บ้านมาไล่ช้างป่าเป็นประจำ

ก็จะรู้เส้นทางเป็นอย่างดีและยิ่งเห็นรอยเท้าแบบนี้
โอ้โหสงสัยคนตายถูกช้างกระทืบแน่เลยนะครับ

เพราะว่าทางด้านของภูมิกับการสพบ้านบึงพันธ์ตำรวจเอก

ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้เหมือนกันบอกว่า
ตอนนี้ได้รอผลการชนะสูตรศพนะครับ

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ถึงจะรู้ว่าถูกช้างเหยียบหรือไม่นะครับ
แต่เท่าที่ดูจากรอยเท้าช้าง
และมีการพบเส้นผมตามรอยเท้าช้าง

คือช้างมันน่าจะเหยียบน่าจะกระทืบ

แล้วก็คนตายถูกเตะจนกลิ้งไปอยู่ใต้ต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับ
ผมหลุดล่วงในขณะที่ช้างมันเหยียบมันกระทืบนะครับ

รอผลชนะสูตรแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติมต่อไปนะครับ